แต่ว่าไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ถ้าเกิดคุณอยากกินอะไรเนี่ยไม่ต้องไปควานหาหรอกดิฉันจะพาไป

พาไปทานขนมคนรัก

ใช่ค่ะไปที่นี่คุณจะมีแต่ความรักจังหวัดสตูนจ้า
ขนมคนรักกันที่ว่าเนี่ยคุณคิดว่ามันคืออะไร
ขนมคนรักกันเหรอแล้วอะไรเนี่ยต้องหยอดอย่างนี้

ถูกต้องค่ะขนมครกก็คือคนรักกันไง

คู่กันไปนะจริงแล้วขนมครกเนี่ยปกติแล้วก็เห็นกันเยอะแยะเนอะ

แต่ว่าขนมครกร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าขายมานานกว่าเจ็ดปีแล้ว
ขายอยู่ที่ปากซอยทางเข้าแหลมเตะบัน
อยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูน
ที่เด็ดของที่ร้านก็คือสูตรแป้งของเขาค่ะ
เขาจะเป็นแป้งแบบนิ่มแล้วก็จะใส่กะทิกับแป้งไปพร้อมกันเลย

ก็เลยเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบ้านในระแวกนี้
แต่เนื่องจากว่าด้วยการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ย
ผู้ขายเขาก็เลยลองหาไอเดียใหม่ในการขายค่ะ
เพื่อที่จะเป็นการดึงดูดลูกค้าให้มาซื้อมากขึ้น
แล้วก็เป็นการเพิ่มยอดขายให้มันสูงขึ้นด้วย

นายสารวุฒิสำสูน้องชายของแม่ค้าขนมครกเนี่ย
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าได้มีโอกาสไปดูคลิปเจ๊แขกแหกปาก
ที่ขายอยู่ที่นครปฐมค่ะจำได้ใช่ไหมคะ
ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจนำมาปรับใช้กับร้านของตัวเองดูซิ
เผื่อจะเป็นการเพิ่มยอดขายให้กับทางร้านได้นี่ไงเห็นไหม
เขาจะนำพวกธัญพืชอย่างเช่นเม็ดมะม่วงหิมพาน
เม็ดอัลมอนเมล็ดฟักทองลูกเกดพุษาแห้ง
ตอเบอรี่ฝอยทองอะไรอย่างนี้อีกหลากหลายชนิดเลยค่ะ
เอามาตกแต่งหน้าขนมครกให้มันมีความสวยงาม
แล้วก็น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นก็ถือว่าเป็นการต่อยอดทางความคิด
ให้มันมีสีสันแล้วก็มันมีประโยชน์มีคุณค่าทางอาหารเพิ่มมากขึ้นด้วย
แล้วหลังจากที่ทำออกมาโอ้โหเขาบอกผลตอบรับนี่ดีมากเลยนะ
ทั้งทางหน้าร้านก็ขายดีแล้วแบบนี้ทางออนไลน์ก็ขายดีมากขึ้น
สำหรับราคาขายของเขาก็ไม่แพงด้วยขนมครกโบราณจะขายอยู่ที่กล่องละยี่สิบบาท
มีสิบคู่ค่ะถูกมากเลยนะส่วนขนมครกแต่งหน้าจะขายแปดฝายี่สิบบาทนะคะ
ทางร้านคือขนมครกแบบมีหน้ามันจะประกบไม่ได้
ก็จะขายเป็นฝาก็จะไม่ได้เป็นคนรักกันแล้วคุณก็แยกกันแป๊บหนึ่ง
ก็แยกกันบ้าง ใช่ ร้านนี้ก็จะเปิดตั้งแต่บ่ายโมงไปจนถึงห้าโมงเย็นนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะหมดก่อนเวลาแหละขายวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะ
อาทิตย์หยุดนะคะใครจะแวะเวียนไปอุดหนุนก็
อย่าลืมนะอย่าไปวันอาทิตย์นะจ๊ะวันอาทิตย์ร้านเขาปิดจ้า
น่าทานนะไม่ว่าจะเป็นแบบไม่มีหน้าหรือว่าหน้าก็เลิศทั้งนั้นเลยนะคะ